แอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะ เมื่อวานนี้คึกคักสุวรรณภูมิแทบแตกอยู่เหมือนกันนะคะ
บรรยากาศเนี่ยโอ้โหแฮปปี้มากแฟนไปกันคึกคักเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะน้องแอนนาเสือมาในลุคที่สวยสะกดเลยออร่าคนมงคุณผู้ชมดูเอาพูดไม่ผิดพูดไม่เกินจริง
ชุดสีแดงเลือดหมูเนี่ยเป็นสีโปรดของน้องเลยมาในลุคทรงผมฟาร่าฟาใจ
แฟนนางงามเห็นที่ไปรอส่งกันเมื่อวานบอกว่ากรี๊ดออกมาค่ะต้องกรี๊ดค่ะ
กรี๊ดออกมาด้วยความฮึกเหิมปลื้มปริ่มสุดเหมือน feel แบบว่าอุ๊ยส่งลูกถึงฝันคุณผู้ชม
น้องมาพร้อมกับคุณแม่เมื่อวานนี้คุณแม่น้องแอนนาทาปากสีแดงเลยนะคะ
มาสคอตเอ่ยมงกุฎเอยทำเอาน้องแอนนาเสือนี่นะบอกเลยน้ำตาคลอ
พลังบวกเลยที่แฟนรอมอบให้น้องก่อนจะบินไปชิงมงคุณผู้ชม
แล้วไม่ใช่แค่แฟนนางงามเท่านั้นนี่เห็นไหม
เป็นโมเมนต์ประทับใจที่พี่พนักงานทำความสะอาดของกรทม.
เพื่อนร่วมงานของคุณแม่น้องแอนนามาร่วมส่งน้องแอนนาด้วยค่ะ

ตั้งใจจะทำทุกวันในการประกวดอย่างเต็มที่ค่ะ
ให้แฟนนางงามไทยสมหวังคว้ามงกุฎที่สามของเวทีนางงามจักรวาลกลับมาให้ได้
และแน่นอนว่าก่อนบินหนึ่งวันเนี่ยน้องแอนนาเสือบอกว่าขอสักหน่อยนะคะคุณพี่
หนูไปมาแล้วไหว้สารหลักเมืองเอาเลิกเอาชัย
แค่ไหนก็ต้องมูไปฟังความรู้สึกจากน้องแอนนาเสือกันหน่อยค่ะ
ก็ถือว่าไปขอเลิกขอชัยสารหลักเมืองค่ะเพราะว่าเรากำลังจะไปเป็นตัวแทนของคนไทยทุกคน
ก็เลยไปขอที่นั่นมาไม่เชิงขอหรอกแค่ไม่ได้ขอไม่ได้ขอเรื่องบน
แต่ว่าไปขอให้ท่านช่วยปกปักรักษาเราแล้วก็ทำให้ทุกอย่างออกมาราบรื่นมากที่สุดค่ะ
คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีคน support เราแต่ไม่คิดว่าจะมีปริมาณที่เยอะมากขนาดนี้

ชื่นใจมากมากๆค่ะ ก็เกินความคาดหมายละกันก็แอนนาจะเก็บความทรงจำนี้ไปตลอดนะคะ
เห็นไหมพูดไปก็น้ำตารื้นไปนะน้องจะเก็บความทรงจำนี้ไปตลอด
มกราคมปีหน้าคุณผู้ชมค่ะส่งกำลังใจเชียร์ไทยแลนด์กันหน่อย
น้องแอนนาเสืองามเอี่ยมนะคะเชียร์กันเยอะเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านางงามจักรวาลคนใหม่นี้นะคะอาจจะเป็นของคนไทยในปีนี้ก็ได้นะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะคนสวยแอนนาเสืองามเอี่ยมไทยแลนด์
จากคนสวยเห็นคนสวยเราก็อยากจะสวยบ้างอะเนาะคุณผู้ชมเนาะ